คุณผู้ชมพาไปดูงานศพงานหนึ่ง
จริงแล้วเนี่ยงานศพงานนี้มันเกิดขึ้นจากความที่
คือผู้เสียชีวิตตอนมีชีวิตอยู่ชอบมิกกี้เมามาก
สะสมทุกอย่างเป็นของที่ละลึกของพรีเมียมถุงผ้าถุงกระดาษ
ทุกอย่างเป็นลวดลายของมิกกี้เมาส์นะฮะ
แล้วก่อนเขาเสียชีวิตเขาสั่งเสียลูกชายว่า
ถ้าแม่ตายไปขออย่างหนึ่งจัดทีมงานศพให้เป็นมิกกี้เมาส์ได้ไหม
ทั้งเรื่องของของตกแต่งหน้าโรงทั้งเรื่องของโรงศพทั้งเรื่องของ
ตุ๊กตาที่แม่ชอบเอาใส่โลงให้แม่ด้วยได้ไหม

ถูกต้องแล้วบอกว่าถ้าลูกทำให้แบบนี้นะเดี๋ยวแม่จะมาให้โชคนะ

ลูกชายก็ต้องทำและล่าสุดลูกชายก็บวชให้คุณแม่ก็คือเป็นพระลูกชายของผู้เสียชีวิตนะฮะ
ศพนี้ตั้งอยู่ที่สาระอเนกประสงค์พระอารามหลวงครับ
วัดช่องลมที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ก็เป็นงานศพที่ไม่ได้เหมือนที่อื่นนะฮะเพราะว่าเห็นไหมฮะ
เสียชีวิตจากภาวะไตวายเฉียบพันธุ์ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะฮะ
คนที่ไปในงานก็ตกใจเอ๊ะทำไมงานนี้มีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
สีสันก็เนี่ยฮะชมพูแดงดำขาวนะฮะก็เออมันก็ไม่ได้ทำให้โศกเศร้าอะไรนะครับ
ทีนี้เนี่ยก็ไปถามลูกชายของผู้เสียชีวิตล่าสุดก็เป็นพระก็คือพระลูกชาย
พระพีรพัฒน์เหลืองวงงามอายุ ยี่สิบห้า ปี ก็เล่าให้ฟัง
คุณแม่ก็จะเก็บสะสมแล้วก็สั่งเสียไว้ว่าเออลูกเอ้ยถ้าแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยนะ
ก็เลยพอคุณแม่จากไปก็เลยต้องไปสั่งร้านที่จัดดอกไม้ที่งานศพเนี่ยให้จัดให้หน่อยตามที่คุณแม่เขาสั่งเสียเอาไว้ นะฮะ
คือคุณแม่เขามีการสวดนะฮะบำเพ็ญกุศลสามวันก็คือสวดศพสามคืนนะฮะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ชาปนกิจไปเป็นที่เรียบร้อยในงานก็แจกของชำรวยเป็นสเปรแอลกอฮอล
พระลูกชายเขาบอกว่าคุณแม่เขาสั่งเอาไว้ก่อนเสียชีวิตเหมือนพูดทีเล่นทีจริงอะฮะ ครับ
ลูกหลานก็เลยอะคือไม่รู้พูดจริงพูดเล่นสั่งเสียไว้เป็นทีเล่นทีจริงก็เลย
ไหนแล้วท่านเคยพูดเอาไว้ก็ทำให้ท่านมีความสุขครั้งสุดท้ายทำทุกอย่างตามที่ท่านเคยสั่งเสียเอาไว้นะฮะ
ไปฟังเสียงพระลูกชายของผู้เสียชีวิตหน่อยนะครับ ตอนเขาตายตอนตีหนึ่งสามสิบหกก็เลย รีบโทรไปหาร้านโลงให้หาโลงเป็นมิกกี้เมาส์ให้หน่อยได้ไหมอะไรแบบเนี้ยครับ แล้วทำไม โยมแม่ถึงชอบมิกกี้เมาส์มาก เขาชอบมันตั้งแต่เด็กแล้วอะ อะไรที่เป็นแบบมิกกี้เมาส์นิดๆหน่อยๆเขาก็เก็บ
ไหม มีไหมผมชอบโดเรมอน ผู้ชอบโดเรมอน เราโตมาในยุคนี้เนาะ ใช่ใช่ยุคนี้มีของพิเศษมีใบพัดติดหัวบินไปได้
นำเข้ามาจากต่างประเทศนะสั่งซื้อมาจากดิสนีแลนด์ญี่ปุ่นด้วย
หลังจากเสร็จงานศพเมื่อวานนี้แล้วลูกหลานเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บ
จะเก็บตุ๊กตาหนึ่งตัวที่อยู่ที่บริเวณหน้ารูปของคุณแม่เอาไว้เป็นที่ระลึก
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมฟังให้ดี ก่อนผู้ตายเสียชีวิต
คุณแม่คนนี้เสียชีวิตเขาบอกกับลูกหลานว่าถ้าทำตามคำสั่งของแม่นะ
จัดงานเป็นทีมมิกกี้เมาส์ให้นะเดี๋ยวแม่จะมาให้โชคเป็นเลขท้ายสามตัวให้กับทุกๆคน
จริงเหรอเออเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงพระลูกชายแล้วใช่ไหม
คุณแม่เขาเสียชีวิตตอนตีหนึ่งสามสิบหกนาที บอกแค่นี้แล้วกัน
ไม่รู้ว่าคุณแม่เขามาบอกลูกชายเขาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานศพแปลกที่เอามาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
นับนิ้วทำไม ก็เปล่ากำลังคิดอยู่ว่าไอ้สามตัวเนี่ย